พิษภัยของสุราก็มาให้เห็นตอนไม่เมาก็รักกันดีแหละครับเพื่อนนะฮะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุรอปภเนี่ย พอดื่มเหล้าเมาหนักแล้ว
คราวนี้ทำยังไงฮะแทงเพื่อนร่วมห้องตายซะ
แต่เขาก็ยืนรอให้มอบตัวนะหลังจากแทงเสร็จเนี่ยนะ

คุณผู้ชมครับ เหตุสลดนี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นสามห้องเช่าป้าพิษ
ซอยเอี่ยมเจริญครับตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ผู้ตายคือนายสุริยาผาหนองว่าอายุสามสิบหกปีเขาเป็นชาวร้อยเอ็ด
ทำงานเป็นรอปภอยู่ที่สถานที่ก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสองครับ
จมกองเลือดอยู่หน้าห้องในสภาพมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่คอแล้วก็ใต้คาง
โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ แทงจุดสำคัญด้วย
เลือดแดงฉานเต็มพื้นทางเดินอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายนัทเริกรัตนสุภา อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวพัทลุง
เมาอยู่เชียว หลังก่อเหตุนะครับเขาเดินลงมายืนรอมอบตัวกับตำรวจที่หน้าเพิงพัก
ที่อยู่ใกล้กันนะฮะพบมีดปลายแหลมยาวประมาณเจ็ดนิ้ว
ที่เหลือเพียงตัวมีดด้ามจับหายไปไหนไม่รู้นะฮะ
คือไม่มีด้ามจับนะครับเปื้อนเลือดตกอยู่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้น้องสาวผู้ตายอยู่ห้องที่เจ็ดนะครับ
เล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ยพักอยู่ห้องที่เก้าก่อนที่จะไปเจอศพพี่ชายเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะประตูแต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจออกไปดูในตอนนั้นนะครับ
แต่แต่พอเห็นเนี่ยคือเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยถือมีดในสภาพมึนเมา
เดินตัวเปื้อนเลือดแล้วก็ถือมีดมาบอกว่า ขอโทษนะที่ทำเสียงดัง
เป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง นะฮะแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง ร้อนค่ะ
เธอก็รีบเดินออกไปดูที่หน้าห้องก็คราวนี้เห็นเลย
พี่ชายของเขาค่อยคลานออกมาที่หน้าห้องครับ
สภาพเนี่ยเลือดท่วมตัวเลย เธอเรียกให้แฟนออกมา
เธอเธอออกมาช่วยพี่ฉันหน่อยเอาผ้ามาอุดแผลไว้
แต่ไม่ทันครับพี่ชายของเธอเสียชีวิตจึงโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่า น่าจะกอดคอกินเหล้ากันอยู่ดีๆนี่แหละ
แต่พอเมาแล้วมีปากเสียงกับผู้ตายอย่างรุนแรงจึงกระหน่ำแทง
ซะจนเป็นเหตุสลดแบบนี้นะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับแล้วก็ควบคุมตัวไปรอสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับสุราเป็นเหตุนะครับอันนี้ฮะ